คุณผู้ชมเคยไปจัดปาร์ตี้วันเกิดกับเพื่อนนอกสถานที่ไหมคะ
บางทีไปผับไปร้านอะไรอย่างนี้นัดกันไป

คือนัดกันกับเพื่อนไปฉลองวันเกิดกัน

ฉลองวันเกิดยังไงให้มีคนโดนแทงเกือบตายอะคะ

มา มา มาดิ มา พี่คนอีกเลย ใจเย็นครับ ถอย พี่พี่อย่าถือโต๊ะเลย

เดี๋ยว คนอื่น

โอเคครับ โอเคครับ

นี่ค่ะบรรยากาศนี่ในผับนะพี่อุ๋ยไม่ใช่ข้างนอก
ในผับโต๊ะเต๊ะอะไรเครื่องกันหมดเลยทั้ง
มันชุนละมุนวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ
นี่ขนาดเขาเปิดไฟแล้วนะใช่ยังไม่หยุดนะใช่ ออกไมค์ก็ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวก่อน
คนอื่นโดนลูกหลงอย่าใช้โต๊ะไม่มีใครฟังใครเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ผับชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะนี่คือนักเที่ยวที่เขาไปแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาอัดคลิปเอาไว้ได้
เขียนแคปชั่นสั้นว่าอย่างกับหนังสงคราม ก็ไม่ผิดนะคะนี่ค่ะ
บอกอยู่โต๊ะข้างหลังเขาเลย คือหนึ่งที่หนึ่งในคนที่อยู่เหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่โต๊ะด้านหลังคือกลุ่มเนี้ยเขามาจัดงานวันเกิด
มีการเป่าเค้กกันแบบสนุกสนานเลยนะแล้วเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงแซวว่า

ทีนี้สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ต้องถึงตำรวจแหละค่ะ
มาระงับเหตุสพแม่โจ้มาอำนวยความสะดวกในตอนร้านปิด

คุมตัวนายมานะวัยสามสิบห้าปีชาวจังหวัดนครสวรรค์เอาไว้

เพราะเขาเอามีดไปแทงท้องกาด
นี่มีดเล่มนี้อุ้ยอันนี้เขามีอัคระด้วยเหรอคะ
พกมีดเล่มนี้เข้าไปเที่ยวผับเนี่ยเหรอ ใช่คือความยาวเอาแค่ใบมีดนี่ห้านิ้ว
ด้ามด้วยก็เกือบสิบนิ้วอะค่ะคนที่ถูกแทงถูกปาดเข้าไปที่หน้าท้องเนี่ยคือ
นายพงศธรซึ่งเป็นกาดของร้านนะคะคือตอนที่เกิดชุลมุนวุ่นวายกันอะ
ในกลุ่มแก๊งที่ไปฉลองวันเกิดอะควักมีดออกมาแล้วปาดเข้าไปที่ท้องของนายพงศธรเนี่ยค่ะ
เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่นะคะก็ไปคุยกับคุณพงศธรนี่แหละ
บอกว่ากาดในร้านเจ็ดคนก็ดูแลความเรียบร้อยกันตลอด
จนกระทั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุมาฉลองวันเกิด

และตามภาษาไม่รู้ว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนยังไงเขาทำกันอย่างนี้เหรอ

ป้ายหน้าเล่นกัน ในแก๊งเพื่อนกันเองนะป้ายกันไปป้ายกันมาป้ายกันไปป้ายกันมา
แต่ดันมีการพูดจากระทบกระเทียบลูกค้าโต๊ะข้าง

ก็เลยไม่รู้ว่าใช่ประโยคนั้นหรือเปล่าที่บอกว่า

ตำรวจเข้ามาจับจับคนที่ทำร้ายกาดกันเนี่ย
แล้วเสร็จมันจะมีพวกพวก เนาะพวกพวกว่าจะ

ก็ต้อง ระงับเหตุ ด้วยการยิงขู่ขึ้นไปแค่นั้นเองไม่มีใครโดนไม่มีอะไรเลย
อ๋อมีการยิงปืนจริงแต่ว่าเป็นการยิงขู่จากทางเจ้าหน้าที่

ดำเนินคดีนายมานะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะคะ
นสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
แต่ว่านายมานะก็ได้รับอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวหลักประกันสองหมื่นบาทนะคะ
คุณเคี่ยวได้ไปคุยกับทางร้านเหมือนกันทางผับอะครับ
แต่ว่าทางผับเขาบอกว่าพอดีวันเกิดเหตุเนี่ยมันคือสิบเอ็ดต่อเนื่องสิบสองใช่ไหมคะ
อืม มันเป็นมันก็เป็นวันหยุดด้วยอะเพราะฉะนั้นเจ้าของร้านและพนักงานที่ทำทำงานเมื่อคืนเนี่ย
วันนี้เขาหยุดทั้งหมดเลย ซึ่งพนักงานที่มาทำงานวันนี้ที่คุณเขี้ยวเจอเนี่ย
โซนด้านนอกทั้งหมดก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ด้านในเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องรอ
อาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าที่ทางฝั่งคนที่เขาทำงานอยู่ข้างในถึงจะมาสามารถเล่าเหตุการณ์ได้
แต่เบื้องต้นก็คือจับกันไปเรียบร้อยแล้วแหละ